กรณีที่ไปพบศพสาวชาวพม่านะคะนอนตายอืดอยู่ในสวนกล้วยอำเภอสามพราน
จังหวัดนครปฐมนะคะมีร่องรอยการข่มขืนด้วยเนี่ยนะคะ
สรุปสืบไปสืบมาตำรวจทราบตัวแล้วว่าชายผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนร่วมชาติ
ก็คือเป็นชาวพม่านี่แหละบ้านเดียวกันใช่ค่ะ
รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วก็ลวงมาข่มขืนและฆ่าที่จุดนี้เนี่ยนะคะ
ศพที่ไปเจอเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นอายุประมาณยี่สิบถึงสามสิบปีค่ะ
ตอนที่ไปเจอเนี่ยขึ้นอืดแล้วนะคะนอนเปลือยอยู่ในสวนกล้วยอำเภอสามพราน
จังหวัดนครปฐมค่ะตำรวจสืบไปสืบมานะคะ
ตำรวจที่ทำหน้าที่นี้เป็นตำรวจสภโพแก้วสืบไปจนไปเจอตัวว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติ
ชื่อว่านายอองเมียวดันอายุยี่สิบปีควบคุมตัวไว้ได้
เอามาสอบเพิ่มเติมเขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
รู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเขาเองเนี่ยนะคะ
หลบหนีเข้าเมืองมาทำงานในประเทศไทยได้หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
เล่าต่อค่ะคืนวันเกิดเหตุนัดนางสาวธิดาผู้เสียชีวิตออกมาเที่ยว
แล้วก็พามาที่เกิดเหตุพยายามข่มขืนแต่ดิ้นหนี
ก็เลยผลักตกลงไปในท้องร่องสวนจากนั้นตามลงไปลงมือข่มขืน
สำเร็จความไคร้แล้วก็บีบคอจนแน่นิ่งจมน้ำเสียชีวิตแล้วตัวเองก็หลบหนีไป
แต่สุดท้ายตำรวจจับคุมตัวได้นะคะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา
เกี่ยวกับเรื่องของการข่มขืนฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และการเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ